ในช่วงนี้เสื้อสีดำก็หายากนะครับ แต่ว่ามีร้านย้อมผ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ลดราคาให้กับลูกค้าที่ต้องการนำผ้ามาย้อมเป็นสีดำนะครับ เพื่อเป็นการถวายความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ประชาชนเขตเทศบาลเมืองสุราษฎร์ธานีก็ต่างนำเสื้อผ้าหลากสีนะครับไปย้อมเป็นสีดำที่ร้านย้อมผ้าเต้ไฮหง ซึ่งก็เป็นร้านย้อมผ้าเก่าแก่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นายธนสิทธิ์เดชวานิชกุลอายุ ห้าสิบสอง ปีเจ้าของร้านก็บอกนะครับว่าช่วงนี้ลูกค้านำเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดชุดผ้าลูกไม้สตรีและผ้าอื่นๆไปให้ทางร้านย้อมเป็นสีดำเป็นจำนวนมาก
จากเดิมเคยย้อมวันละประมาณ หนึ่งร้อย ตัว ช่วงนี้ก็ต้องย้อมวันละ สี่ร้อย ตัว เนื่องจากเสื้อผ้าสีดำตามท้องตลาดมีราคาสูงขึ้น
เจ้าของร้านย้อมผ้ากล่าวนะครับว่าได้รับคำสั่งจากเตี๋ยให้ลดราคาย้อมผ้าเป็นพิเศษให้กับลูกค้าทุกคน
เช่นชุดลูกไม้สตรีเดิมย้อมราคา สี่ร้อย บาท ก็ลดเหลือราคา สองร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนลูกค้าที่มีเสื้อสีดำซีดก็จะย้อมให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
เพื่อให้ทุกคนได้มีเสื้อผ้าสีดำเอาไว้ใส่ช่วยลดค่าใช้จ่าย
เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
รวมทั้งเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ด้วยครับ
ต่อเนื่องกันที่เรื่องของการย้อมผ้าให้เป็นสีดำฟรีนะคะคุณ จรัสค่ะครับ
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้ทางสำนักงาน
ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจัดสอนแล้วก็ให้บริการในการ
ย้อมผ้าให้เป็นสีดำฟรีนะคะ โดยจะเป็นการดำเนินการฟรีให้กับประชาชนทั่วประเทศเริ่ม
หรือกศน ดำเนินการจัดสอนและให้บริการย้อมผ้าฟรีให้แก่ประชาชนทั่วประเทศ
นายสุรพงศ์จำจดเลขาธิการกศนกล่าวว่า
จากขณะนี้ผ้าสีดำมีราคาค่อนข้างแพงและอาจขาดตลาด
ประชาชนบางส่วนไม่สามารถจัดหาได้
ดังนั้นจึงได้สั่งการไปยังสำนักงานกศนจังหวัดทั่วประเทศ
เพื่อสั่งการต่อไปยังกศนอำเภอให้จัดสอนวิชาชีพการย้อมผ้า
เทคนิควิธีการในท้องถิ่นหรือวิธีการอื่น
ทั้งนี้ให้ทำในลักษณะกลุ่มสนใจหรือหลักสูตรระยะสั้น
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาขั้นต้นและเป็นการดำเนินการ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยประชาชนสามารถนำไปใช้บริการย้อมผ้า
และเรียนเทคนิควิธีการยอมผ้ารวมถึงซ่อมเสื้อผ้าเก่า
ได้ที่กศนจังหวัด กศนเขต กศนอำเภอทั่วประเทศ
เริ่มต้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครจะจัดจุดบริการย้อมผ้าสีดำฟรีให้แก่ประชาชน
ที่บริเวณสนามหลวงและกระทรวงศึกษาธิการ
โดยจะมีครูกศนและนักศึกษาไปร่วมให้บริการประชาชน
ส่วนวิธีการนั้นจะย้อมผ้าด้วยสารเคมีและน้ำอุ่น

นอกจากนี้สามารถเรียนรู้วิธีการย้อมผ้าสีดำได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งพร้อมจะให้บริการประชาชนเวลาประมาณ สิบนาฬิกาวันพรุ่งนี้